สำหรับสงกรานนะกลุ่มอาชีพที่ทำงานหนักก็คือ

ต้องทำงานตลอดเวลาไม่ได้หยุดนะคะ
แต่ว่าตำรวจภูทรบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เขาทำงานหนักตั้งแต่วันนี้แล้ว

เพราะโจรคนนี้หนีออกจากโรงพักคดี
ขณะที่จับกลุ่มตัว

เพราะว่าจับรอบแรกอุตส่าห์

โอ้อยู่วิ่งหนีออกจากโรงพักอีก
วิ่งหนีแล้วเขาวิ่งไปไกลด้วยสองกิโลเมตร
ผ่านตลาดผ่านชุมชน

มีทางเลือกค่ะก็ต้องวิ่งตามกันไปนะคะ
แต่ว่าจับได้ที่จุดนี้

อยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูทรบ้านบึง

มาให้เจ้าพนักงานสอบสวน
โดยผู้ต้องหาวิ่งเข้าตลาดสดบ้านบึงก่อน

ถนนสายบ้านบึงหนองบอนแดง
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพักสองกิโลเมตรค่ะ

ตำรวจกู้ภัยศิลธรรมสมาคม

ก็ต้องระดมกำลังกระจายกำลังไป

ตอนแรกยังไม่พบตัวนะเปลี่ยนวิธีค่ะ
ใช้วิธีเดินเรียงหน้ากระดาน

ได้ผลนะ ไปโดนผู้ต้องหา

เจอตัวสลบอยู่ในป่าละเมาะนี่แหละนะคะ

และข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ

เอาตัวกลับมาถามหน่อยสิหนีทำไม

และถ้าขึ้นศาลเขาติดคุกแน่เลย
เขากลัวมากและไม่อยากติดคุก

สรุปไปไม่รอดค่ะ ครับ